แม่บ้านประจำบานสัปดาห์นี้ไปเช็คดวงแซ่บ
นักสัตว์ไหน ยิ่งแก่ยิ่งฮอต
แล้วไปฟินกันต่อกับเมนูของหวานจากเชฟเกมสุดฮอต

อะเสร็จเชฟลองร่อนให้ดูหน่อย อ่า เอาอีกเอาอีกเอาอีก
บอกข้อเสียของตัวเองดีกว่าที่แบบสาวเขาเคยบอกเราอะ

รับไม่ได้